ที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับศิษยานุศิษย์แน่นกัน
เพราะว่าจะไปเฝ้ารอส่งครูบาบุญชุ่ม
ท่านหายจากอาการอาภาษณ์แล้วนะครับ

ไปเฝ้ารอส่งครูบาบุญชุ่มยานสังวโรนะครับ
พระเกจิชื่อดังแห่งล้านนา

โดยครูบาบุญชุ่มสวมจีวรนะครับ
ตามแบบภิกขุอรัญวาศี

ทักทายญาติโยมด้วยใบหน้าที่แจ่มใสครับ

เผยแพร่ภาพของครูบาบุญชุ่ม
ขณะเตรียมออกจากโรงพยาบาลครับนะฮะ
โดยระบุบอกว่าหลังจากครูบาบุญชุ่ม
ออกจากถ้ำหลวงเมืองแก๊สประเทศเมียนมา
เมื่อปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา

ตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา
กระทั่งขณะนี้หายดีแล้ว

ลูกศิษย์ครับลูกศิษย์ที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว

ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้พร้อมแล้ว
แต่ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่า
ครูบาบุญชุ่มท่านจะไปที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วหรือไม่
หรืออาจจะเดินทางกลับไปยัง

เมืองพงศ์จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
ซึ่งเป็นวัดที่ท่านเคยจำพรรษาครับ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดครูบาบุญชุ่มครับ